ร้านนี้บอกเลยว่าวิวนี่ดีดีแล้วเมนูอาหารก็หลากหลายน่ากินสุดๆเลยค่ะ

โอ้โหใหญ่ได้อีกยาวได้อีกอะดูดิ
พื้นที่เก้าไร่ค่ะคุณชนะน้องใบต

นี่คือเขาตกแต่งสถานที่นะให้มันกลายเป็นสวนอาหารสวยแบบนี้
พอมองจากมุมสูงคุณจะเห็นทั้งทุ่งนาที่มีต้นข้าวเขียวขจีแล้วยังมีสะพานไม้ที่ทอดยาวไปสุดปลายนา
นี่คือทางเข้าค่ะสุขปลายนา
เจ้าของร้านเป็นใครเรารีบขับรถเข้าไปที่ภายในร้านเลยค่ะ
ไปถึงปุ๊บหาที่จอดนะ
เขาตกแต่งบรรยากาศดีแล้วนี่เลี้ยงปลาสดเอาไว้ให้รับประทานกันเลย

กุ้งสดแล้วเอามาเผาเอามาย่างแบบนี้
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
ดูเมนูเพลินดิฉันจะพาไปรู้จักเจ้าของร้าน
คุณเชิดชัยนาถาทองอายุสี่สิบปี

เสียยอดเนี่ยเป็นเจ้าของสุขปลายนาคาเฟ่

สวนอาหารแห่งนี้สร้างมาประมาณสี่ปีจะเข้าห้าปีแล้วนะ

ก็ตั้งใจเปิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอิน
ท่ามกลางธรรมชาติท้องทุ่งนานะคะ
ให้ได้เห็นความสดชื่นเขียวขจีนะคะ
โดยทางร้านเนี่ยเขาจะใช้วัตถุดิบจากเขื่อนลำเปล่า
มาให้เป็นแหล่งทำมาหากินนะคะ

สนับสนุนให้เกษตรกรในจังหวัดได้มีรายได้ไปด้วย

เมนูซิกเนเจอร์ของทางร้าน คือ
กุ้งกล้ามกรามเผาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด

รวมไปถึงปลานินลุยสวน

ต้มส้มปลาช่อนใส่ผักกะแยง

นี่ดูในภาพนะมีนี่กุ้งเต้นกุ้ง

คุณอยากกินอะไรคุณสั่งเลย

มีทั้งซีฟู้ดมีทั้งอีสาน

แล้วเขาบอกว่านี่คือไฮไลท์เด็ดนะ

เขย่าปรุงรสไป

นะชอบมากเมนูนี้ ใช่ผมชอบมากกุ้งโคโยตี้
คุณชอบแหละถ้าชอบคุณก็ไปนะสวนอาหารสุขปลายนา
บอกสุขใดเล่าจะเท่าสุขปลายนา
ใครอยากจะไปสุกที่ปลายนาแล้วก็ติดต่อได้นะ

แล้วก็ไปกันให้ถูกเวลา
ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
แต่ละเมนูของเขาน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยนะ

แล้วยังไง

ระวังตำรวจจะวิ่งมาแล้ววิ่งหนีไม่ทันนะคะ